จากเรื่องของสุนัขเดี๋ยวฉันพาไปดูเรื่องของแม่ลิงกันหน่อย
คือแม่ลิงเนี่ยมันพิการนะคุณขามันด้วนแต่มีลูกน้อยห้อยอยู่ข้างหน้า
แม่ต้องกระเตงลูกไปตลอดเลยค่ะไปดูกันหน่อยเนี่ยเห็นไหม
คือนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่เขาไม่เห็นภาพนี้เขาก็สงสารสงสารเนี่ยเอาอาหารมาให้มันกิน
เจ้าลิงตัวนี้ค่ะ ตัวแม่เนี่ยนะ ชื่อว่าเจ้าโจโจ้ ตัวเมียค่ะ อายุ สาม ปี ซึ่งขาหน้าเนี่ยมันพิการ
แล้วมันไม่มีมาตั้งแต่เกิดแล้วอะค่ะ ทีนี้ ทุกวันนี้มันใช้ชีวิตคือใช้ขาหลังอะ
ดูสิเห็นไหมหยิบอาหารกินแทนแล้วก็ต้องมีลูกน้อยเนี่ยเกาะติดอยู่หน้าท้องตลอดเวลาเลยนะคะ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ที่แถวเขาสามมุกที่ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเนี่ย
จะเห็นเจ้าโจโจ้ตั้งแต่เล็กเลย
คือมันอยู่แถวเขาสามมุกเป็นประจำเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาถ้าเกิดใครมาที่นี่บ่อย
จะชินตากับเจ้าโจโจ้
แล้วช่วงนึงเนี่ยนะเจ้าโจโจ้หายตัวไปเลย

มาอีกทีนึงมีลูกมาด้วยนะคะ
นักท่องเที่ยวที่เขามาให้อาหารลิงเนี่ยเขาก็สงสารไง

แล้วก็ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยความเอ็นดู
แล้วช่วงหลังก็มีนักท่องเที่ยวที่เขาไปเล่นน้ำ
ชายหาดบางแสนแล้วก็จะมาให้อาหารมันที่เขาสามมุกตรงนี้
แชร์ในโลกโซเชียลพอแชร์ไปเนี่ยคนก็สนใจมากขึ้นค่ะ
ก็อยากจะแวะไปหาที่เขาสามมุกที่ชนบุรี
ดังนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
อยากแวะไปหาเจ้าโจโจ้ก็ได้นะคะ